มาดูกระแสตลาดช่วงของสงกรานกันหน่อย

เริ่มมีการจัดกิจกรรมกระตุ้นยอดขาย

มีการใช้โอกาสนี้ตอกย้ำภาพลักษณ์ว่าเป็นนมสำหรับทุกคนในครอบครัวติดตามจากรายงานครับ หลังจากประสบความสำเร็จกับแคมเปญส่งคนไทยกลับบ้านในปีแรกที่มีไวรัลคลิปและกิจกรรมที่สถานีรถไฟหัวลำโพงเมื่อปีที่ผ่านมา
เพื่อปรับภาพลักษณ์ให้เป็นนมสำหรับทุกคนในครอบครัว
สงกรานต์ปีนี้โฟร์โมสได้สานต่อด้วยการออกแคมเปญโฟร์โมสพากลับบ้านสงกรานต์สุขปี สอง โดยปล่อยไวรัลคลิปชุดของฝากสงกรานต์สุดเซอร์ไพรส์
ที่ใครก็คาดไม่ถึง
ไวรัลคลิปชุดนี้ได้นำเรื่องราว
สาวต่างจังหวัดที่มีอาชีพเป็นนางพยาบาล
วันต้องวุ่นวายอยู่กับการดูแลคนไข้
จนไม่มีเวลาแม้แต่จะตอบไลน์มารดา

และรอคอยการกลับมาของเธอในวันสงกรานต์
คลิปถูกปล่อยออกมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา
โดยใช้เวลาเพียงสี่วันเท่านั้น
มียอดเข้าชมมากกว่า สองจุดสอง ล้านครั้งใน ยูทูบ
และ หนึ่งจุดเก้า ล้านครั้งในแฟนเพจ โฟร์โมสต์
ผู้บริหารด้านการตลาดนมโฟโมสมองว่า
คลิปชุดนี้ประสบความสำเร็จมากกว่าชุดแรก
เนื่องจากถ่ายทอดผ่านนางพยาบาล
ซึ่งเป็นอาชีพที่คนไทยยกย่อง

เมื่อรวมกับกิจกรรมการตลาดที่เตรียมจัดขึ้นเพิ่มเติม
อย่างการเปิดแฟนเพจลุ้นตัวเครื่องบิน ยี่สิบ รางวัล
และการจัดซุ้มกิจกรรมสถานีรถไฟหัวลำโพง
เพื่อแจกตัวรถไฟชั้นสามจำนวน หนึ่งพันสามร้อย ใบ
แคมเปญดังกล่าวจะทำให้ยอดขายเติบโตได้มากกว่าร้อยละหนึ่ง
จากมูลค่าตลาดนมพร้อมดื่มกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท
หลังจากขยายสาขาจนเต็มบ้านเต็มเมือง
ล่าสุดยักษ์ค้าปลีกร้านสะดวกซื้ออย่างเซเว่น
กำลังวางแผนที่จะเปิดทำเลใหม่บนสถานีรถไฟฟ้า
โดยเล็งไปที่สายสีม่วงเส้นบางใหญ่เตาปูน
เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากรองผู้ว่าการรถไฟฟ้า
ขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.
ที่ระบุถึงความพยายามของเจ้าตลาดร้านสะดวกซื้อ

เป็นกลุ่มค้าปลีกครับ ค้าปลีก คงคงไม่ใช่ถึงขนาดเซ็นทรัลนะครับ อืม มีหมดเลยนะเซ็นทรัลเดอะมอลล์

สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงทั้ง สิบหก แห่ง
มีพื้นที่ว่างในเชิงพาณิชย์ราว หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตร
หรือประมาณสถานีละ หนึ่งร้อย ตารางเมตร
ขณะนี้รฟมอยู่ระหว่างกำหนดสัดส่วนพื้นที่
ทั้งพื้นที่ร้านค้าและพื้นที่โฆษณา
ก่อนที่จะส่งให้คณะกรรมการรฟมพิจารณาก่อนเปิดประมูลต่อไป
โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงบางใหญ่บางซื่อ
มีระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร
จะเริ่มให้บริการเต็มรูปแบบในเดือนสิงหาคมนี้
คาดว่าจะมีผู้โดยสารปีแรกกว่า สองจุดสองหก แสนคนต่อวัน
และเพิ่มขึ้นถึง สี่แสน คนต่อวันในปีที่ สี่
เพื่อตอบโจทย์สาวกไอทียุคใหม่
โดยทุ่มงบ สามร้อย ล้านบาท ปรับปรุงศูนย์บริการภายใต้แบรนด์

รับชำระเงินและจำหน่ายอุปกรณ์ไอทีอื่นๆเพิ่มเติม
พร้อมปรับภาพลักษณ์โดยรวมให้ทันสมัยเป็นไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่

โดยคาดว่าจะทำให้รายได้เพิ่มจากรายได้หลักที่มาจากการขายมือถือ
ประเมินว่าจะมีรายได้เพิ่มจาก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท เป็น หมื่นห้าพัน ล้านบาทภายใน สาม ปี
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน